อาจารย์ลองยืนแล้วค่อมแล้วลอง ถึง ว่าถามว่าถ้าถ้าถ้าทำแบบนี้ถ้าทำอย่างนี้เนี่ย
เมื่อข้อมูลหลุดออกไป คนที่รู้เรื่องว่าชื่อน้องเป็นยังไง
เพราะเล่นลงทั้งชื่อนามสกุลที่อยู่ ผู้เสียหายเลยนะคะ
ลงชื่อนามสกุลที่อยู่เรารู้สึกถึงความไม่ปลอดภัย
และที่สำคัญข้อมูลแบบนี้ใครจะเป็นคนปล่อย
ไม่ใช่ทางบุ๋มแน่นอนเพราะบุ๋มไม่มีใบนั้น
แล้วหลังจากนั้นพอเรื่องนี้เป็นข่าวมีผู้เสียหายเข้ามาอีกเยอะแยะมากมาย
ที่จะเข้าทั้งมาเป็นพยานและผู้เสียหายเข้ามาเพิ่มเติม
เราไม่ไว้ใจทางนู้นอีกแล้วค่ะ
อยากให้เข้าใจตรงนี้ด้วยเราไม่ไว้ใจตำรวจทางนู้นอีกแล้วค่ะ
เพราะว่าที่จริงแล้วเรื่องนี้เนี่ยหลายคนคงสงสัยว่าเชื่อมั่นได้แค่ไหน

เองก็รู้สึกเหมือนทุกคนค่ะตอนที่บุ๋มฟังเรื่องในครั้งแรก
แต่เพียงแต่ว่าพอหลังจากที่ บุ๋มรับเรื่องนี้มาสองเดือนแล้วนะคะ
ผมใช้เวลาสองเดือนเต็มในการเก็บข้อมูลค่ะ
ไม่ใช่ว่าจู่ๆอยากจะเชื่อก็เชื่อ ใครมาขอความช่วยเหลือก็ให้
แต่เพียงแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยสำหรับผู้เสียหาย
บุ๋มรอดูข้อมูลมาทั้งหมดสองเดือนเต็ม
จำนวนผู้เสียหายและผู้เสียงของผู้หญิงที่ร้องไห้
ที่เคยโดนกระทำมีมากกว่า ห้าสิบ คนค่ะ
ตำรวจที่นครสวรรค์ทำตามขั้นตอนจริงค่ะ
แล้วสองเดือนทำไมเงียบแล้วไม่เคยลงพื้นที่ในการตรวจสอบคลินิกคะ
ไม่เต็มที่ไม่เต็มที่แล้วมีข้อมูลหลุดออกไป
ดิฉันไม่ไว้ใจ บุ๋มไม่รู้หรอกว่าคดีนี้เนี่ยเราจะจบที่ไหน
แต่อย่างน้อยสังคมต้องได้รับรู้แล้วค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นในพื้นที่นั้น
แต่ที่สำคัญก็คืออยากจะบอกพี่หมอสูอย่าท้อค่ะ
และอย่าเก็บไว้ใครที่ไม่ดีทำให้ชื่อเสียงเสียก็อย่าเก็บไว้อย่าช่วยกัน

คนนี้ที่มีข่าวมาคนแรกอายุยี่สิบเก้าที่ว่านี้ตกลงเข้ารักษณะข่มขืนหรือลวนลาม

ตกลงแล้วเขาไปคลินิกนี้กี่ครั้ง

มันมีตัวเอกสารอะไรออกมาซะด้วยซ้ำไป
แล้วมันเป็นเรื่องแล้วมันอยู่ในข่าวเนี่ยคืออะไรคะ?
เนี่ยถามให้หน่อยสิ มาจากไหนอะ
เหยื่อคนนี้ยืนยันว่าตั้งแต่เกิดเรื่องเป็นข่าว
ไม่เคยออกข่าวที่ไหน

นิด้ายืนยันว่าพูดมาตั้งแต่ต้น
ว่าน้องไปหาแพทย์สองครั้ง
ครั้งที่หนึ่งนั้นไม่ได้ถูกกระทำชำเรานะคะ

ด้วยเหตุที่ว่าตนเองปวดประจำเดือนนะคะ

แต่ก็ต้องยอมรับว่า
มีการพูดจาที่รู้สึกว่า
มันส่อเสียดหรือว่าอะไรยังไงแบบไม่เหมาะสมนะคะ
แต่ถามว่าแล้วก็จะมีคำถามต่ออีกอยู่ดีว่า
แล้วครั้งแรกก็มันก็ผิดปกติแล้ว

ที่ไปครั้งที่สองเดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนนะ
ที่ไปครั้งที่สองเพราะว่าจากได้ครั้งแรกไปหา
เราได้รับยามารับประทานนะคะ
แล้วก็เขามีอาการคันที่อวัยวะเพศ
แล้วก็มีผดผื่นขึ้น
ซึ่งเขาคิดว่าน่าจะเกิดจากอาการแพ้ยา นะคะ ค่ะ
ก็เลยกลับไปหาซ้ำครั้งที่สอง
ไปหาซ้ำครั้งที่สองหมอให้เข้าห้องตรวจ
แล้วในครั้งนั้นแหละที่มีการข่มขืนกระทำชำลา
ตรงนี้พักไว้นะคะ
ย้อนกลับไปว่าแล้วคุณไปทำไมครั้งที่สอง
เพราะว่าในครั้งที่หนึ่งคุณก็ถูกพูดจาไม่เหมาะสม
พูดจานในลักษณะแทะลมหรืออะไรในลักษณะอย่างนั้นอยู่แล้ว
ในครั้งแรกเขาก็ไม่แน่ใจว่า
นี่มันคือการอนาจารย์หรือลวนลามหรือแทะลมอะไรหรือเปล่า

เขาก็มาสื่อสารให้ฟังว่า
จริงหนูว่ามันผิดปกติตั้งแต่ครั้งนั้นแล้ว
พอมาโดนครั้งที่สองเขาเลยถึงย้อนกลับไปว่า
งั้นไอ้นั่นน่ะไม่น่าใช่เรื่องปกติแล้ว

โดนเนี่ยเห็นไหมเอาจริงก็คือเพื่อให้ว่า
นั่นไงแปลว่าครั้งแรกเนี่ยไม่ใช่แน่ๆ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เรายังคุยเรื่องนี้ต่อนะคะ
เพราะว่าก็ยังมีประเด็นที่คุยได้อยู่
ไม่ว่าจะเป็นประเด็นข้อเท็จจริงซึ่งข้อเท็จจริงเนี่ย

ทนายนิด้าหรือแม้กระทั่งคุณบุ๋มปนัดดาเนี่ย
ก็จะปล่อยออกมาสู่สาธารณะอย่างจำกัด

คืออยากนำสิ่งที่มีน้ำหนักที่สุดไปใช้ในคดี
ซึ่งอยู่ในกระบวนการยุติธรรมอย่างเป็นทางการ
ดูแล้วคงไม่ได้ปล่อยออกมาทั้งหมดผ่านสื่อ

เพราะฉะนั้นทั้งสองท่านก็จะมีลักษณะการให้สัมภาษณ์
ลักษณะที่ว่าไม่ได้บอกทั้งหมดว่ามีอะไรอยู่ในมือ

แต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ในมุมกลับกัน
มันก็ต้องพิสูจน์ให้ได้จริง
ว่าคุณหมอเขามีพฤติการแบบนั้นนะคะ
และที่สำคัญคือจะพ้นข้อสงสัยได้ไหม
ว่าสมยอมหรือรักใครชอบพอพึงพอใจกันตั้งแต่แรก

ทำกันเป็นขบวนการอยากจะเอาเงินหมอหรือเปล่า
ต้องการจะสร้างความไม่น่าเชื่อใจไม่น่าเชื่อถือให้กับหมอหรือเปล่า

คดีว่าไปนะคะแต่ว่าในทางสังคมเนี่ยข่าวมันยังออกอยู่
เพราะฉะนั้นมีความกระอักกระอ่วนในการทำคดีนี้พอสมควร
เรากลับมาที่ข้อกฎหมาย

ข้อกฎหมายน่าสนใจว่าวิธีการนิยามในการทำคดีแบบนี้

พฤติกรรมแบบนี้เรียกแบบนี้แล้วผิดกฎหมายไหม
หรือพฤติกรรมแบบนี้ในทางคดีโอ๊ยมันเอาผิดไม่ได้หรอกนะคะ

คุณไปต่อสู้ด้วยข้อกฎหมายแบบนี้ยังไงคุณก็แพ้
หรือเปล่าจริงคดีนี้ไม่ใช่คดีแรก

และมีแนวคำพิพากษาสารดีกาสูงสุดเอาไว้แล้วเรียบร้อย
เพราะฉะนั้นคดีนี้อาจจะไม่ยากก็ได้
วันนี้เราจะคุยกับไม่ใช่ผู้พิพากษาแน่นอนนะคะ
เราจะคุยกับรองอธิบดีอายการสำนักงานชี้ขาดคดี
สำนักงานอายการสูงสุดอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุม

พูดให้ก่อนตอนต้นรายการคือก็เคอะเขิน
เพราะอาจารย์เป็นสุภาพบุรุษดิฉันเป็นผู้หญิง
เวลาถามมันก็อาจจะถามลึกซึ้งนะคะ
เหมือนวันที่คุณภาคภูมิจัดรายการแทน

แต่บอกคุณผู้ชมไว้ก่อนเลยในกรณีที่มีลูกหลานนะคะ

บางอย่างอาจจะต้องอธิบายร่วมด้วยนะคะ
แล้วก็ขอใช้การถามแบบถามตรง

อาจารย์คดีนี้เวลาเรามอง
เราต้องมองไปถึงว่าพิสูจน์เลยว่าข่มขืน
หรือพิสูจน์ว่าอนาจารย์
หรือพิสูจน์ว่าเป็นร่มใหญ่กว่า
คือกระทำชำเลาล่วงละเมิดทางเพศ
เวลาสู้ทางกฎหมายมันต้องชัดขนาดไหนคดีแบบนี้คะ

ว่าการกระทำชำราวหมายถึงการสังวาสหรือการร่วมประเวณีแต่สังคมมันเปลี่ยนไปแล้ว
มันใช้วิธีการอย่างอื่นเพื่อเพื่อสนองความต้องการทางทางอารมณ์ใช่ไหมกฎหมายก็แก้ถ้าจำไม่ผิดแก้สองพันห้าร้อยห้า
และคนที่เสนอแก้เสนอชื่อคนแรกนะเอ่ยชื่อได้เลย
อาจารย์บวรศักดิ์โอวันโนชื่อแรกผมจำแม่น
ชื่อที่สองอาจารย์วิศนุเครืองามเป็นคนเสนอกฎหมาย
ชุดนี้เข้าไปแก้คำนิยามว่าผู้ใดข่มขืนกระทำชำเลาหญิง
เป็นกลายเป็นผู้ใดข่มขืนกระทำชำเลาผู้อื่น
เพราะฉะนั้นไม่ใช่หญิงเท่านั้นที่ถูกข่มขืน
เพศอื่นเพศอะไรก็ได้ก็ถูกข่มขืนได้
ทั้งผู้ชายผู้ชายกับผู้ชายผู้ชายผู้หญิงกับผู้หญิงได้หมดนะครับ
โดยใช้กำลังประทุษร้ายหรือขู่เข็นว่าใช้กำลังประทุษร้าย
โดยหญิงนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้

แต่พอมาวักที่สองของมาตราสองร้อยเจ็ด

กระทำชำราวหมายถึงหมายถึง
การกระทำเพื่อสนองความต้องความไคร้สนองความไคร่ ของ สนองความไคร่ของผู้ผู้กระทำ
โดยใช้วัยเพศกระทำต่อวัยเพศ
ช่องปากหรือทวารหนักหรือใช้วัตถุอื่นใด
กระทำต่ออวัยวเพศหรือทวารหนัก
ทำเหล่านี้มันไม่จำเป็นจะต้องใช้ใช้ประเภท
คือกฎหมายเขาป้องกันตรงนี้ออกมาเพื่อป้องกัน

อุ้มเด็กตัวเล็กแล้วก็มืออยู่ไม่สุข

เพราะฉะนั้นเราที่เข้าใจกันที่คนที่ผมดูข่าวนะ
คนที่อ่านข่าวเนี่ยเข้าใจว่า
ต้องล่วงละเมิดทางเพศโดยการใช้ประเภทอวัยเพศ
แต่ถ้าล่วงละเมิดทางเพศโดยใช้วัตถุอย่างอื่น
กระทำต่ออวัยเพศกระทำต่อทวารหนัก

ประเด็นเราจะเห็นว่ามันไม่ใช่อย่างที่พวกคุณคิดนะ
เพราะวันนี้ทุกคนมาคิดมันเป็นไปไม่ได้หรอก
จะถอดกางเกงอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ถอดกางเกงก็ข่มขืนกระทำชำราวได้

เมื่อสักครู่นี้ดิฉันลืมหมดเลยดิฉันถามแบบ ชาวบ้านไม่ได้เรียนกฎหมายนะอาจารย์คือถ้าเราตั้งต้นคดีนี้ด้วยผู้เสียหายที่มาร้องคุณบุ๋มปนัดดาแล้วก็

ในกรณีที่เธอบอกว่าเธอถูกข่มขืน

มันมีประเด็นเรื่องสมยอมด้วย

ข่าวตอนแรกบอกก็ไปรอบแรกแล้วทำไม
ทำให้คิดว่ารอบแรกมันแปลกอยู่แล้วนะคะ
คำถามคือถ้าเจ้าตัวน้องยี่สิบเก้าคนนี้คิดว่าถูกข่มขืน
ไม่ได้แปลว่าต้องเป็นอวัยวะหมอกับอวัยวะของน้องยี่สิบเก้าเท่านั้น

มีเครื่องมือเครื่องมืออะไรบ้างไหมที่สอดใส่เข้าไป
อาจจะเป็นสิ่งอื่นใดที่ไม่ต้องไปอวัยวะเพศหมอ
ต่ออวัยวะเพศของเธอก็ได้ ได้ ถูกต้อง
แต่แล้วเราจะแยกอย่างไรว่า
สิ่งอื่นใดที่ไม่ใช่อวัยวะเพศหมอแต่เป็นสิ่งอื่นใดเช่นเครื่องมือ
กระทำต่ออวัยวะเพศของน้องยี่สิบเก้าคนนี้คือเข้าข่มขืนล่ะอาจารย์
คือไอ้เครื่องมือชนิดนี้นะต้องถามก่อนว่า
มันเป็นเครื่องมือมาตรฐานที่ใช้ในการรักษาคนป่วยหรือในการตรวจภายในไหม ใช่หรือไม่
ประการที่สองผมก็อยากรู้ว่าไอ้เครื่องมือชนิดมันจำเป็นต้องใช้ไหม
ใช่เครื่องมือไหมกับแล้วต้องใช้ไหมอาการที่น้องไปต้องใช้เครื่องมือนี้ไหม
เป็นมาตรฐานในการรักษาทางการแพทย์หรือไม่
ถ้ามันเป็นก็รอดแต่ถ้ามันไม่เป็นก็มีปัญหา
หรือถ้ามันเป็นแต่มันใช้ผิดปกติ มีอาจารย์ท่านหนึ่ง
ท่านโทรมาหาผมท่านก็เล่าให้ฟัง ว่ารู้เขารู้ว่าจะออกรายการ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าวิธีการตรวจตรวจภายในเขาตรวจยังไง
เขาไปเขาบอกเขาไปคุณคุณอาจารย์ท่านนี้เป็นอาจารย์เก่าท่านก็บอกว่าเวลาจะสอนจริง
เขาก็ต้องนุ่งสโหลงนุ่งผ้าถุงนั้นนุ่งสโหลง
ซึ่งถ้าว่ากันโดยที่จริงคนไข้เนี่ยจะมองไม่เห็นในระดับล่างของตัวเอง
ใช่ไหมขึ้นขาอย่างแล้วมองไม่เห็นร่างใส่ตัวเอง
และโดยมาตรฐานทางการแพทย์ต้องมีพยาบาลอยู่ด้วย
ปัญหาก็คือว่าเรื่องนี้มีไหมพยาบาล

แต่ว่าเรียนยังไม่แตกประเด็นว่าทำไมไม่ร้องทำไมไม่วิ่งออกมาทำไมไม่
คือเราพูดถึงข้อเท็จจริงว่ามันน่าจะเป็นไปได้ไหมก่อนว่า
ถ้าพยาบาลไม่อยู่ด้วยโอกาสเกิดมี
แต่ถ้าพยาบาลอยู่ด้วยเชื่อว่าวิชาชีพพยาบาลคงไม่ยอมให้เกิด

ประเด็นที่สองที่ผมที่ถามที่ถามที่ถามอาจารย์ท่านหนึ่งท่านเล่าผมฟัง
ท่านบอกว่าเขาต้องนุ่งเป็นแบบคล้ายผ้าถุง

เพราะฉะนั้นคนผู้ป่วยหรือคนไข้จะมองไม่เห็นว่ามันใช้อะไร

แต่ว่าเราเห็นภาพที่ใครไปทำกับเมื่อวานผมดูข่าว

มันภาพที่ออกมามันไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่ชัดแจ้ง
มีผู้สื่อข่าวอะไรไปนอนอยู่แล้วก็มีคนหนึ่งขึ้นมันไอ้นั่นมันไอ้นั่นมันไม่
มันไม่ใช่ภาพจริงไม่ใช่ภาพเสมือนจริง
เป็นภาพที่สร้างขึ้นมาให้เห็นว่าไม่น่าจะเป็นไปได้
ผมไม่ได้โต้แย้งแต่ว่าพอเราฟังคนที่เขาเคยตรวจเนี่ย
เขาก็บอกแล้วว่ามันไม่ใช่ขอโทษนะไม่ใช่นอนเปิดเลยนะไม่ใช่นะ
อาจารย์ถ้ากลับมาที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะ
นิยามกฎหมายเนี่ยมันก็ต้องตอบคำถามให้ได้ว่าเครื่องมือนั้น
ใช่เป็นเครื่องมือทางการแพทย์และเป็นมาตรฐานที่ต้องใช้กับผู้หญิงทุกคนหรือไม่
และจะใช้ในการตรวจอย่างไร
ใช้อย่างไรก็สำคัญถูกไหมคะ
คือสมมุติถ้ามันผ่านว่าใช่เป็นเครื่องมือในการตรวจภายในนะคะ
แล้วก็อ่าใช่หมอใช้ดุลพินิษฐ์บอกว่าต้องใช้ตรวจเขาสิ

ว่าที่ใช้เนี่ยมันอยู่ในนิยามวิธีการใช้งานหรือเปล่า

คนที่จะมาให้ความเห็นแบบนี้ก็คือต้องเป็นหมอสูด้วยกัน

ว่าเอ๊ะมันใช่แบบนี้มันใช่หรือเปล่าใช่ไหมคะ

สมมุตินะคะมีการร่วมแต่ไม่รู้ว่าคือใช้เครื่องมือหรือใช้อะไรก็แล้วแต่
มีการร่วมคำถามคือถ้าณวินาทีนั้น ผู้หญิงยอม
เดี๋ยวสิ ถ้าสมมุติอะไอ้เรื่องยอมเนี่ยนะมีปัญหามาก
โดยผู้หญิงอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้

ซึ่งโดยยินยอมเนี่ยเราก็มีคดีที่สารดีกาก็ตัดสินไปนะ
มีพระรูปหนึ่งไปทำเสน่ห์ให้ศรีกาคนหนึ่งเพื่อต้องการให้สามีกลับบ้าน
พระทำเสร็จก็ล่วงละเมิดทางเพศ
โดนโดนเขาสองสามครั้งสามีไม่กลับผู้หญิงก็แจ้งความ

นีตำรวจก็ไปจับพระองค์นั้นมา
พระองค์นั้นบอกว่าผู้หญิงยินยอมยินยอมให้ทำ

การที่ผู้หญิงยอมให้กระทำอย่างนั้น
ไม่ได้ยอมโดยบริสุทธิ์ใจ

นี่คดีที่อุบลราชธานีเมื่อสักสี่ห้าปีที่ผ่านมา
อันนี้คือถึงดีกาใช่ไหมแล้วสารดีกาก็ตัดสิน บอกว่าเนี่ยคือการ
ควรเป็นความเชื่ออันงมงายจนอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้
ไม่ถือว่าเป็นการยินยอม
เดี๋ยวนะถ้าที่อาจารย์เล่ามาคืออันนั้นน่ะคือลักษณะคือมีความสัมพันธ์จริงเลย
คืออวัยวะต่ออวัยวะและเกินหนึ่งครั้งคือกลับไปอีกกลับไปอีก
ถ้าสมมุติเราเรียกข่าวอย่างนี้ก็คือเอาก็ยอมนี่กลับไปอีก
ใช่ก็พระเขาสู้อย่างนี้ว่ายอมพระสู้ว่ายอม
แต่พนักงานสวนคนนั้นเขาเก่งเขาก็ตั้งหลักแล้วว่ามันไม่ได้ยอม
แต่มันเชื่อโดยงมงายและอายการที่อุบลก็บอกนี่คือความเชื่ออันงมงาย
จนทำให้หญิงอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้
ก็คิดว่าถ้ายอมให้เขาทำอย่างนี้แล้วผัวจะกลับ
อันนี้เรื่องที่หนึ่งนะดูให้ดูนี่นะดูเรื่องความยินยอมนะต้องไปดูหลักกฎหมาย
เรื่องที่สองน้องบีมจำได้ไหมน้องบีมที่ถูกรถชน
แล้วก็ทนายเอาเงินเข้าไปหมดรับเงินมาจากผู้ต้องหาแล้วเอาเงินไปหมด
แล้วต่อมาน้องกับแม่เขาไปแจ้งความ และทนายคนนั้นก็มาบอกว่าตกลงกันได้
ทำสัญญาตกลงกันได้แล้วก็ให้น้องถอนคำร้องทุกข์
แล้วต่อมาก็ไม่จ่ายเงิน ศาลอาญาก็ตัดสินอีกเหมือนกัน ค่ะ
ว่าการถอนคำร้องทุกข์เนี่ยไม่ใช่เป็นการถอนคำร้องทุกข์
เพราะไม่ได้ถอนคำร้องทุกข์โดยใจสมัครแต่ถูกหลอกให้ถอน
อาจารย์ถ้ากลับมาประเด็นของคดีนี้เนี่ยนะคะอาจารย์บอกไว้มีสองอย่างคือขัดขืนไม่ได้
ดีกาแล้ว คือ ก็ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้คือเชื่อเชื่อด้วยความเชื่ออันงมงาย
แต่อันนี้ถ้าสมมุติมาเทียบอันนี้ ยินยอมเข้าใจแล้วว่ามีทางสู้ถ้าจะสู้
แต่ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าณที่เกิดต่อให้ถูกมองว่ายินยอม
แต่มันถูกพาไปด้วยอะไรคำถามที่สองคือกรณีขัดขืนไม่ได้

ขัดขืนไม่ได้คือใช้กำลังอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้
ไม่ใช่คือก็หมายความว่ายอมให้เขาทำ
ที่ขัดขืนไม่ได้เนี่ยเพราะความเชื่ออันงมงายว่าถ้าทำอย่างนี้แล้วเธอจะได้สามีกลับในเรื่องนั้น
อันนั้นเขาเรียกว่ามันต้องรวมกันนะอย่าไปเอาที

แยกอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้เพราะมีความเชื่ออันงมงาย
อาจารย์แต่อันนี้ต้องพิสูจน์ให้หลุดให้ได้ว่าไม่ได้รักใครชอบพอกันมาก่อน
ไม่ได้พึงพอใจกันมาก่อนแล้วมาหักหลังหมอทีหลังอันนี้ต้องพิสูจน์ให้ได้

หนึ่งดูอายุระหว่างผู้ป่วยกับคนไข้กับคุณหมอ
ไม่เกี่ยวนี่อาจารย์เดี๋ยวนี้ความรักมันไม่ไวเวยไม่เกี่ยว
คือสองครั้งมันไม่ถึงขนาดรักหรอกอันที่หนึ่งนะ
อันที่สองเนี่ยนะเขาเชื่อหรือเปล่าว่าสิ่งที่ถูกทำนั้นเป็นเรื่องที่การรักษา
อาจารย์ถ้าสมมุตินะคะสมมุติความเคลิบเคลิ้มที่เกิดขึ้นนะ
อันนี้ดิฉันสมมุตินะสมมุติมีความเคลิบเคลิ้มณวินาทีนั้น

ไม่ได้รักใครชอบพอมาก่อนแต่เคลิบเคลิ้มณวินาทีนั้นอันนี้สู้ได้ไหม

มันก็แหม มันมันพูดมันหนังโป๊เลยนะเนี่ย
คือไม่ใช่มันพูดเหมือนดูหนังมันไม่ใช่หรอก
ต้องเข้าใจว่าธรรมดาของสังคมไทยไม่ได้เป็นอย่างนั้น
ค่ะไม่ที่เรียนบอกว่าใช้คำว่าเคลิบเคลิ้มคือทางกายภาพนะ
คือนึกออกไหมคะคือลักษณะการสัมผัสบริเวณจุดที่ส่งผล
คนเขาไปเนี่ยเขาไม่ได้ไปเพื่อการนั้นนะเขาไปเพื่อการรักษา

ทีนี้จะไปตั้งหลักตรงนั้นเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่
เพราะฉะนั้นจริงไม่ต้องไปถึงด่านนั้นเอาด่านต้นก่อนคือว่า
ที่ขัดขืนไม่ได้ยินยอมเนี่ย
เพราะเชื่อว่าเป็นการรักษาหรือเปล่าอันที่หนึ่งจริงไม่จริง
จริงไม่จริงก่อนแล้วถ้าสมมุติจริงมาจากอะไร

แม้กระทั่งคนที่ไปร่วมสัมพันธ์เนี่ย

การรักษาพยาบาลหรือการตรวจร่างกายอะไรก็ตาม
แพทย์จะต้องแจ้งข้อมูลทางการแพทย์ให้คนไข้ทราบ
ว่าหนึ่งจะต้องทำอย่างไร มีความเสี่ยงหรือไม่มีความเสี่ยง อืมค่ะ
ทำกันไหมตรงนี้ที่หมอถูกฟ้องถูกฟ้องกัน
แพ้คดีกันเพราะไม่บอกข้อมูลทางการแพทย์
เนี่ย เรื่องนี้ที่อาจารย์ปรเมฆบอกเนี่ยนะคะ

อาจารย์พันธ์ศักดิ์ให้สัมภาษณ์คุณภาคภูมิเอาไว้เมื่อ
สัปดาห์ก่อนเลยบอกว่าอันนี้ต้องแจ้ง
ต้องแจ้งเลยต้องอธิบายเลย
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเพิ่มตรงนี้อาจารย์
เดี๋ยวคุยกับอาจารย์พันธ์ศักดิ์สักครู่ค่ะ
เรานับจากกรณีครั้งที่แบบได้ทำเรื่องหมั่นเราแล้วนะคะ

ครั้งที่สองไปเกิดอะไรขึ้นคะ

ครั้งที่สองที่ไปเกิดอะไรขึ้นคะ
คุณหมอก็แล้วก็ขึ้นขาอย่างปกติใช่ไหมคะ
คุณหมอก็ทำการตรวจเรา
เสร็จแล้วก็จับหน้าอกเรา

คุณต้องบอกให้แฟนคุณทำแบบนี้นะแบบนี้นะ

แล้วเขาก็คึงหน้าอกเราเสร็จ

แล้วเขาก็ควักอวัยวะเพศเขาออกมา

ทำไมต้องทำแบบนี้ก็บอกเขาจะบอกวิธี
ทำให้ว่าต้องทำท่าไหนถึงจะมีลูก

แล้วก็บอกว่าไม่ได้นะแบบนี้ไม่ได้
เพราะว่าไม่ได้เขาเขาก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรแป๊บเดียวเองแล้วสักพักก็มีนางพยาบาลผู้ช่วยค่ะมาเรียกเขา

เขาก็เลยเจ็บค่ะ

เราก็เลยรีบใส่เสื้อผ้าแล้วก็
เขาก็บอกว่าขอโทษนะขอโทษ

เผลอมีอารมณ์ไปนิดนึง

เขาก็พูดขอโทษกับเราหลายครั้งมากเลย

จะมาฉีกสีท่อที่ท่อที่เราต่อมัน

จนแล้วก็มาหาลูก

ก็เลยบอกเล่าให้ลูกสาวฟัง
เราก็คุยกันว่าจะเอายังไง

เพราะว่าคุณหมอท่านนี้เขาเป็นอาจารย์หมอค่ะแล้วเขาก็ดัง
พูดไปก็เท่านั้นไม่มีใครเชื่อเรา

ชื่อดังในนครสวรรค์หมอสู
เรารู้เลยเราปื๊ดขึ้นมาในสมองเลยว่าคนนี้แน่ อืมคุณผู้ชมคะนี่เป็นผู้เสียหาย
อีกคนนึงนะคะที่เล่าเรื่องให้ฟังแต่
สุดท้ายแล้วทุกอย่างต้องพิสูจน์

เราจะคุยกับอีกหนึ่งท่านค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์

สูตินรีแพทย์ค่ะอาจารย์พันศักดิ

สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ
ฉันได้ฟังที่อาจารย์อธิบายให้คุณภาคภูมิฟัง
ตั้งแต่วันแรกเลยดิฉันขอถามต่อจากวันนั้นนะคะอาจารย์

เมื่อสักครู่นี้เนี่ยคุยกับอาจารย์ปรเมฆนะคะรองอธิบดีอัยการ
เอางี้ดิฉันถามจากที่อาจารย์ปรเมฆตั้งมาเลยว่า
คือเครื่องมือแพทย์ที่อาจจะทำให้เข้าใจผิดได้ว่า
เป็นอวัยวะของหมอผู้ชายเนี่ย
ก็มีถูกไหมคะอาจารย์
คืออย่างนี้ครับถ้าเกิดเรานั่งฟังข่าวและติดตามเรื่อยเนี่ย
เครื่องมือที่เป็นประเด็นนี้ก็น่าจะเป็นเครื่องตรวจอัลตราซาวน์นะครับ
ที่ตะกี้ก็ฉายขึ้นที่จอไปแล้วนั่นนะครับ
เครื่องมือการตรวจอัลเตอร์ซาวน์เนี่ยจะตรวจได้สองอย่าง
มันเป็นเครื่องสะท้อนซ้อนเสียง
พอสะท้อนผ่านไปแล้วมันก็จะส่งคลื่นกลับมาและแปลเป็นภาพ

หัวตรวจชนิดหนึ่งก็จะตรวจทางหน้าท้อง
ซึ่งนั้นเป็นการตรวจแบบคนทั่วไป
คือผู้ป่วยจะต้องกลั้นปัสสาวะไว้
เพื่อให้มีน้ำในกระเพาะปัสสาวะจะได้ส่งสัญญาณได้
ในการตรวจแบบนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันตรวจได้ไม่ละเอียดครับเพราะภาพไม่ชัด

ก็จะต้องมีการสอดเอานะครับเครื่องตรวจนะ

คนจะมองเป็นอวัยวะเพศหรือจะมองเป็นอะไรก็แล้วแต่

ซึ่งส่วนปลายเนี่ยมันจะส่งสัญญาณเสียงไปนึกออกไหมครับ
เครื่องนี้ถ้าเกิดว่าไม่ได้โชว์ให้นะครับผู้ป่วยดูเนี่ย
เขาอาจจะเกิดความรู้สึกว่ามีวัตถุหรืออะไรต่าง

อันนั้นได้ครับ
ตัวนี้ก็เรียกว่าเครื่องตรวจด้วยอัลตราซาวด์ผ่านทางช่องคลอด
ซึ่งปกติการใช้งานอย่างที่ที่ฉันเห็นในข่าว

เพราะว่าเครื่องมือชนิดนี้ไม่สามารถฆ่าเชื้อโดยการใช้ความร้อน

เพราะฉะนั้นวิธีการรักษาความปลอดภัยของผู้ป่วย

อาจารย์ถ้าสมมุติเราพูดถึงน้องอายุยี่สิบเก้าปีที่เป็นเหยื่อคนนี้นะคะ

จำเป็นไหมที่ต้องใช้เครื่องนี้สอดเข้าไปในช่องคลอดคะ
ครับคือถ้าเกิดจะต้องวินิจฉัยเนี่ยให้ถูกต้อง
การปวดประจำเดือนเนี่ยจะมีสองสาเหตุ
อันที่หนึ่งก็เรียกปวดประจำเดือนชนิดปฐมภูมิ

การปวดชนิดนั้นเนี่ยมันก็จะมีอาการการปวดชนิดนั้นอยู่
ขณะเดียวกันก็อาจจะเกิดการปวดประจำเดือนเนื่องจากมีโรค

มีพังผืดมีถุงน้ำรังไข่
ซึ่งพวกนี้เนี่ยการตรวจภายในมาตรฐานจะไม่พบครับ
ก็จะต้องใช้เครื่องอัลตราซาวน์ตรวจเข้าไปเพื่อที่จะมองเห็นนะครับ
เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ที่จะใช้จากอาการปวดประจำเดือนนะคะ

ถัดมาค่ะถ้าต้องใช้แล้วเนี่ยอาจารย์คะ
ปกติเครื่องนี้เนี่ยพอเข้าไปเข้าไปลึกแค่ไหน
และลักษณะการเคลื่อนไหวของเครื่องเป็นไปในทิศทางใด
และใช้นานแค่ไหนคะ
โดยปกติเนี่ยอันที่สำคัญที่สุดก็คือว่า
แพทย์จะต้องโชว์ให้คนไข้ดูว่าเรากำลังจะสอดเครื่องมือนี้เข้าไป

แล้วเรารักษา ความสะอาดให้เราสวมถุงยางให้เรียบร้อยแล้วนะอ๋อ
ก็จะเข้าใจเรากำลังทำอะไรอยู่นะครับ ค่ะ
แล้วเวลาที่จะใส่เครื่องมือผ่านเข้าไปเนี่ย

เพราะถ้าผู้ป่วยไม่ให้ความร่วมมือมันจะเกิดการเจ็บครับ
เนื่องจากว่าถ้าเกิดผู้หญิงไม่พอใจหรือว่าไม่ต้องการอะไร
มันจะมีการบีบรัดของกล้ามเนื้อบริเวณปากช่องคลอด

ค่ะ ฉะนั้นแพทย์ก็จะต้องบอกคนไข้ว่า
เรากำลังจะตรวจโดยใช้เครื่องมืออัลตราซาวด์อันนี้นะ
ซึ่งเดี๋ยวนี้ ปัจจุบันเนี่ยผู้ป่วยส่วนใหญ่จะค่อนข้างเข้าใจครับ อา

วิธีการสอดก็สอดเข้าไปตรงนั่นแหละครับ
มันก็จะไปถึงบริเวณประมาณปากมดลูกด้านในนะครับ

อาจจะเอียงซ้ายบ้างเอียงขวาบ้าง

แต่การเคลื่อนไหวพวกนั้นจะเป็นการเคลื่อนไหวด้วยความนุ่มนวล
ไม่ใช่เคลื่อนไหวเข้าเข้าออกออกอะไรแบบนั้นนะครับ
อ่าค่ะปกติแล้วใช้เวลาใช้เวลานานไหมคะ
ในการให้เครื่องนี้อยู่ในร่างกายของของคนไข้ค่ะ
อันนี้เป็นคำถามที่จะต้องตอบแบบกลางสักนิดนึง
คุณหมอบางท่านเนี่ยก็ตรวจเร็วครับ
ส่วนบางท่านเนี่ยก็ตรวจค่อนข้างจะละเอียดช้า
และมันอาจจะอยู่ได้ตั้งแต่ประมาณห้านาทีจนถึงสิบห้านาที
ก็แล้วแต่นะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้เจออะไรนะครับ
มาดูต่อได้ครับ ค่ะ ท่าทางของหมอเวลาใช้เครื่องนี้ตรวจคนไข้
ท่าทางของหมออยู่ในลักษณะไหนคะ โดยมาตรฐานแล้วนะครับ
ถ้าเกิดเมื่อกี้คุณจอมขวัญก็เห็นเตียงใช่ไหมครับ ค่ะ
ถ้าแพทย์ยืนตรวจโดยใช้เครื่องนี้นะแค่แพทย์เมื่อยนะครับ
ส่วนใหญ่เวลาแพทย์ตรวจเนี่ยภายในโดยการใช้เครื่องตรวจ
แพทย์นั่งอยู่บนเก้าอี้ครับข้างล่าง

ต้องมีพื้นมีอะไรแพทย์จะนั่งเก้าอี้แล้วสอดเข้าไปครับ

นะครับ อ่าเรียนเข้าใจเรื่องการใช้เครื่องนี้
อาจารย์อาจารย์พันศักดิ์ค่ะที่ฉันขอเปลี่ยนหัวข้อมาว่ามี มีลักษณะการตรวจแบบไหนบ้างที่หมอ ต้องยืนประชิด ตัวผู้ป่วย
ถ้าเกิดผมตอบแบบให้กลางๆหน่อยเนาะ

เวลาอาจารย์สอนเราว่าจะตรวจภายใน
โดยเฉพาะผู้ป่วยที่เป็นผู้หญิงเนี่ย
ถ้ายืนของแพทย์เนี่ยแพทย์จะไม่ยืนคล่อมหรือยืนตรงแล้วครับ

คือเอียงตัวเพื่อแสดงเจตนาว่า
เราไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่นนะ

เอียงตัวแต่ว่ายังอยู่ระหว่างขาของคน

ก็ต้องใกล้นะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยนะครับนิ้วก็เข้าไปไม่ถึง
เวลาคุณหมอจะตรวจภายในเนี่ยนะครับถ้าไม่ไม่พูดถึงเครื่องตะกี้นะครับ
ตรวจภายในเนี่ยคุณหมอจะต้องเอานิ้วตัวเองสอดเข้าไป
ซึ่งจะเห็นไหมครับลองดูนิ้วตัวเองสิมันก็จะ มีกำปั้นต่อไปถูกไหมครับ ค่ะ
เพราะฉะนั้นในตัวนิ้วกับมือเนี่ยง่ายก็ต้องประชิดส่วนนั้นของคุณผู้หญิงครับ

แพทย์ก็จะทำทางหน้าท้อง
เพื่อให้มันเกิดเขาเรียกว่าประกบกัน
จะได้รู้ว่ามีโรคภัยไข้เจ็บระหว่างมือข้างบนกับนิ้วข้างล่างหรือเปล่า
ค่ะทีนี้ต่อมาอาจารย์ค่ะอาจจะขอกระชับนิดนึงนะคะ

ในส่วนของการใช้นิ้วมือในการตรวจค่ะอาจารย์
ก็ต้องแจ้งต้องแจ้งคนไข้เช่นเดียวกันว่า

จะสอดนิ้วมือเราเข้าไปครับใช่ครับ
แล้วโดยปกติเราต้องสวมถุงยางไอ้ถุงถุงมือครับไม่ต้องถุงยาง
ถุงมือแบบเป็นรูปมือใช่ไหมคะอาจารย์
รูปมือปกติ เลยใช่ครับ เป็นรูปมือห้านิ้วเลยครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะเวลาเข้าไปเข้าไปกี่นิ้ว

คือโดยปกติเนี่ยมาตรฐานเนี่ย
เราจะถ้าเราตรวจได้ด้วยนิ้วสองนิ้วเนี่ย

แต่ในผู้หญิงที่อาจจะยังเป็นสาว
หรือผู้หญิงที่ไม่ผ่านการคลอดบุตรทางช่องคลอด

อาจารย์ค่ะการใช้นิ้วมือในการตรวจเนี่ยนะคะ
ถามเหมือนใช้เครื่องเมื่อสักครู่นี้เลยว่า
เข้าไปโดยที่เข้าไปลึกแค่ไหน
ทิศทางและรวมถึงระยะเวลาในการใช้นิ้วมือค่ะ

ถ้าเกิดในท่าที่ผู้หญิงขึ้นขาหยั่งเนี่ย
ช่องคลอดมันจะลึกลงไปทางด้านล่าง

แพทย์ก็ต้องใส่เอียงลงไปทางด้านล่างนะครับ นะครับ
เพื่อไม่ให้ไปโดนส่วนที่ไวต่อความรู้สึกทางด้านหน้า ค่ะ
แล้วแพทย์ก็จะเคลื่อนไหวนิ้ว

แล้วก็จะเอียงซ้ายทีเอียงขวาที

โดยปกติตรวจประมาณสักนาทีสองนาทีก็เสร็จแล้วครับ
ซึ่งอันนี้ก็คือลักษณะเดียวกันกับคำตอบที่อาจารย์บอก
ตอนแรกก็คือว่าการคือต้องยืนระยะประชิด
แต่ว่ารักษณะท่าทางจะเป็นการเอียง
เพื่อให้รู้ว่าอันนี้เป็นทางการแพทย์จริง
เพื่อความสบายใจของสองฝั่งถูกไหมคะ

ค่ะมีกรณีไหนบ้างไหมคะที่ถ้าต้องยืนนะคะ
ถ้ายืนแล้วประชิดผู้ป่วย
ประชิดคนไข้โดยที่สุ่มเสี่ยงว่า
อาจจะเกิดการเข้าใจผิดมีลักษณะการตรวจแบบไหนคะอาจารย์
โดยปกติมันไม่น่าจะสุ่มเสี่ยงนะครับ
เพราะโดยปกติเนี่ยเวลาผู้ป่วยจะตรวจเนี่ย

ยกเว้นว่าผู้ป่วยนุ่งกระโปรงซึ่งสามารถเลื่อนขึ้นไปได้
ขณะ เดียวกันเนี่ยคุณพยาบาลจะต้องมีผ้าคลุมอีกชั้นหนึ่ง อืม
เพราะฉะนั้นโดยปกติถึงตัวยืนประชิดเนี่ย
แต่ว่าอะไรต่างมันไปประชิดไม่ได้หรอกครับ

มันจะไม่เหมือนที่ตะกี้โชว์กันอยู่ว่าไม่ได้ขวางอะไรเลย
เพราะปกติตามระเบียบเนี่ยเขาต้องมีผ้าคลุมนะครับ

อ่าค่ะเปิดเฉพาะจุดที่จะตรวจ นะคะเขา ครับผม นึกออกไหมครับ

ที่ไหนเขาก็ต้องมีผ้าขาวอีกผ้าหนึ่งมาคุม
แล้วก็คุมมาทางขาเพื่อทำให้ให้เกิดความรู้สึกว่าเป็นส่วนตัว

อาจารย์ค่ะถ้าข่าวนี้ยังมีข้อมูลอีกจำนวนมาก

ยังไง ขอบคุณ ค่ะขอบ ก็โทรมาเรื่อยๆก็แล้วกัน

อาจารย์ปรเมฆพูดไว้ตั้งแต่ต้นรายการว่า
ข่มขืนเนี่ยมันไม่ต้องถอดกางเกงก็ได้
ซึ่งอันนี้จะสู้กันยังไงคะ?
ไม่ถอดกางเกงแล้วไปกล่าวหาเขาว่าข่มขืน

อาจารย์ข่มขืนแบบไหนไม่ต้องถอดกางเกง
ก็คือการใช้เครื่องมืออย่างอื่น

เดี๋ยวนะคือสิ่งที่ใช้กระทำ
มันไม่ใช่เฉพาะอวัยวะเพศอันนี้เข้าใจ

เหมือนกับโทษนะคะไม่ได้สัมผัสอวัยวะเพศของเหยื่อ

คือคำจำกัดความของคำว่าข่มขืนในกฎหมายมันเขียนอย่างนี้
สมมุติเขาใช้เครื่องมือใช้แล้วนาน

นั่นคือการสนองความไข้ของตัวเอง

ไม่จำเป็นต้องสำเร็จความไข้

ระหว่างสำเร็จความไข้กับสนองความไข้

สนองความไข้ไอ้พวกที่ไปรักกางเกงในเขามาดมน่ะ

แต่ไอ้คนที่มันสำเร็จความไข้
จนมีการหลั่งน้ำอสุจิออกมา

กฎหมายไม่เคยเขียนเรื่องสำเร็จความไข้
กฎหมายเขียนแต่บอกสนองความไข้

ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายผู้กระทำ
และผู้ถูกกระทำอาจจะไม่โดนสัมผัสอวัยวะก็ได้

หรือแม้แต่ว่าที่มีใครมาให้การ

บอกว่าใช้ลมเป่าไปบริเวณนั้น

จำกัดความว่าคำก็กระทำชำเลาใหม่
กระทำชำเลาไม่ได้ไม่ใช่การสังวาส

ทำกับตรงนั้นเพื่อให้เกิดความสุข

บางทีเด็กผู้ใหญ่เด็กผู้ใหญ่

นี้ก็เป็นความผิดฐานข่มขืนกระทำชำเลาตามมาตรา
สองร้อยเจ็ดสิบหก ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนจับไม่ได้แตะไม่ได้

แต่คนทำมีความสุขแล้วอันนี้ก็ผิดแล้ว
อันที่สองที่ผมติดใจที่คุณหมอพูดเมื่อกี้ว่า
ไอ้ภาพที่เห็นมันไม่ใช่
เป็นการแสดงภาพที่ไม่ถูกไอ้ตรงนี้ต้องระมัดระวัง
ผมก็ไม่รู้ว่าใครทำภาพเหล่านี้ออกมา
หมอบอกว่าต้องมีผ้าขาวปิดอีกแล้วเฉพาะส่วน
เพราะฉะนั้นไอ้ภาพที่ออกมาแล้วไม่ได้ทำโดยพนักงานสอบสวนเนี่ย
ต้องระมัดระวังนะส่วนเรื่องที่ผมติดใจอยู่เรื่องเดียวคือ

เช่นเช่นอาจจะแบบมากันหลายคนเลยเอาเงินหมอ
หรือตอนแรกอาจจะรักใครชอบพอมีใจให้กันจริง

คนเป็นหมอไม่โง่ขนาดนั้นหรอก

ทีนี้ว่าถามว่าเงินสามแสนเนี่ยโอนทำไม
เราดูในคลิปแล้วเนี่ยดูดูอะไรแล้วเนี่ย
พิสูจน์ได้ว่าโอนจากบัญชีหนึ่งไปบัญชีหนึ่ง
แล้วถามว่าตรงตามเวลาที่พูดคุยกันไหม

อาจจะไม่อยากลุงรังจบเรื่อง
มันเป็นพยานแวดล้อมกรณีที่
พอฟังแล้วยังน่าสงสัย
ผมยังมองฟังแล้วยังน่าสงสัยว่า

แต่จะใช้ของจริงหรือใช้ของปลอม
เพื่อความสุขทางอารมณ์ของคนกระทำหรือไม่เนี่ย

เพราะฉะนั้นเงินสามแสนนี้ก็จะเป็นตัวบอกได้

ผู้คนบอกคดีนี้ไม่มีประจักษ์ทำไมไม่แจ้งความ

การไม่แจ้งความคดีข่มขืนกระทำชำราวเป็นความผิดอันยอมความได้
ต้องแจ้งความร้องทุกข์ภายในสามเดือน
นับแต่วันที่ทราบการกระทำผิดและรู้ตัวผู้กระทำผิด
ถ้าคนไข้ไม่รู้ว่านี่คือการล่วงละเมิดทางเพศ
เข้าใจว่าเป็นการรักษา

แต่เมื่อรู้ว่าเป็นความผิดก็ต้องแจ้งความไปในสามเดือน
เพราะฉะนั้นที่สื่อออกมาบางคนบอกให้สัมภาษณ์คดีขาดยุความยุความ
ไปดูใหม่อ่านกฎหมายใหม่
นับแต่วันที่รู้การกระทำความผิดและทราบ

ตกลงไอ้สามแสนนี้อาจารย์คิดว่ามีน้ำหนักในคดี

หมอนี่จ่ายตังค์ง่ายจังเลยคนอยากจะช่วยเยอะมั้ง
อยากจะปิดอะไรง่ายใช่ไหม

ในทางวิชาการวันนี้ต้องขอบคุณว่าเราได้ความรู้จาก
ข่มขืนไม่ใช่ทำอย่างที่คุณคิด
คิดว่าคดีนี้คงจะกระจ่างขึ้นนะคะก็ว่าเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมนะคะ

อีกสักครู่แท็บนิวส์โชว์นะคะคุณภาคภูมิและคุณเขมสอนรออยู่แล้วค่ะ